ผมก็สำเร็จการศึกษามหาวิทยาลัยเรียบร้อยแล้วครับผม
วันนี้ก็มารับปริญญาครับก็ดีใจมากเลย
ดีใจจริงนะครับที่ได้เป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในชีวิตครับ
ของผมก็ มหาวิทยาลัยรังสิตครับผมคณะบริหารธุรกิจครับ
คือผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าหมายว่าเกรดจะต้องดีเลิศเลออะไรอย่างนี้ครับ
แต่ก็ผมว่ามันก็โอเคครับ

ตอนนี้ก็อยาก
คือก็มีคิดไว้ครับแต่ว่าต้องดูก่อนว่าแบบจะอะไรยังไงดี
เพราะว่าก็ยังไม่มั่นใจว่าแบบตัวเองชอบอะไรจริง
แล้วก็อยากจะเรียนรู้ในด้านไหน
ถ้าเกิดว่ามีแล้วก็คงจะได้เรียนครับ
แน่นเหมือนเดิมอยู่เลยครับ วันนี้ก็มีมีครอบครัวด้วยครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีเมื่อเช้ามีพี่เกดมาพี่บอยปกรณ์แล้วก็
มีพี่เดี่ยวด้วยครับ หลายๆคนยังมองหาสาวๆอยู่เอ๊ะต้องมีสาวๆมาเยอะก็ยินดีหรือเปล่าวันนี้ มีสาวๆมาร่วมยินดีด้วยหรือเปล่า อะอะไรนะครับ อ๋อ ไม่มีเลยครับผม
ตอนนี้มีแต่ผู้ชายล้วนเลยครับ
คือผมก็อยากให้มีสาวมาบ้าง

ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบมาแสดงความยินดีมีของขวัญเล็กน้อยมาให้อะไรอย่างนี้ครับผม
แต่ว่าที่ดีใจที่สุดคือมากันเยอะมากครับมากันเยอะแบบตกตกใจได้ครับ

ใช่วันนี้ก็วันนี้ก็มีฉลองกับทางครอบครัว
พอดีว่าทางญาติญาติมากันค่อนข้างเยอะ
ก็เลยว่าจะไปพาไปเลี้ยงข้าวไปพูดไปคุยกันธรรมดานี่แหละครับ
ไม่มีครับผม แล้วก็ไม่น่าจะมีไม่ไม่รู้เหมือนกันครับใช่
ซื้ออะไรให้ตัวเองเหรอครับก็ ไม่รู้เหมือนกันครับ
คือผมไม่ค่อยได้ถือโอกาสสำคัญนะครับเพราะว่าปกติผมก็ซื้อของให้ตัวเองตลอดเวลา
ในสิ่งที่อยากได้อย่างเช่นแบบกล้องอะไรอย่างนี้ครับ

ถ้าเกิด พอแล้วครับผม

อะสี่ปีที่ผ่านมาเจมส์สำหรับเราหนักยังไงเพราะว่าแบบเรียนด้วยทำงานด้วยเนาะ

มันก็หนักแต่ว่า มันก็

แล้วมันต้องแบบบางทีต้องทำงานด้วย

บางทีเรียนเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่ออะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่ามันก็โอเคครับถ้าเกิดเราจัดเวลาได้อะไรได้

ครับ

ผมใช่ กับกับกับพี่ปิ๊กเองตอนนี้ยังอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการส่วนตัวเรา ก็ก็

คือถ้าเกิดว่าพูดจริงมันจะเป็นเรื่องของสัญญามากกว่าที่หมดไป
แต่ว่าต้องให้พี่ปิ๊กเล่าให้ฟังว่ามันเป็นอะไรเพราะว่าผมก็ไม่กล้าเล่าเหมือนกันใช่ครับ คือคือผมก็คือผมก็ไม่รู้
นะครับว่าว่าทำไมถึงมีข่าวออกมาแต่ว่าจริงแล้วก็

วันนี้มิกก็มาก็ยังอะไรกันเหมือนเดิมไม่มีอะไรแบบ
ผิดแปลกไป จุดนี้คือแค่ไม่ได้ต่อสัญญาอย่างเดียวใช่ไหมเจ ใช่ครับก็มีตัวสัญญา แต่ยังไม่ได้มีผู้จัดการคนใหม่หรือคนดูแลคนใหม่ อืม ไม่ได้มีไม่ได้มีครับ จริงๆมันมีมันมีปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ไหมทำให้เราแบบไม่ได้ตัดสินใจ เออ อ่าไม่ได้
มีปัญหาครับคือจริงๆแล้วมันจะมีเรื่องอีกนิดอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่ที่เป็นเป็นเรื่องของแบบ
ทางบริษัทด้วยอะไรด้วยอะไรเนี่ยที่มันเป็นเรื่องของพี่ปิ๊กอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องรอให้เขามาบอก อันนี้เป็นคำแนะนำจากพี่ปิ๊กที่ว่าไม่ต้องต่อหรือว่าเจมส์ตัดสินใจ

ก็ไม่ได้มีคำแนะนำจากใครนะครับผม ก็ใช่ก็อย่างที่บอกไป
ก็จะมีแบบเรื่องนู้นเรื่องนี้ด้วยเล็กน้อยอะไรอย่างนี้

ก็ยังทำงานกันปกติว่าแบบเขาก็ยังคอยแนะนำคอยช่วยเหลือคอยอะไรกันอยู่ปกติ
มีครับพี่ปิ๊กก็พี่ปิ๊กก็ยังหางานให้เรื่อยว่าแบบมีอะไรก็
เขาก็จะหามาแล้วก็แบบไปคุยนู่นคุยนี่ไปให้

แล้วอย่างนี้ถ้าใครจะติดต่องานตอนนี้เนี้ยจะต้องติดต่อผ่านทางพี่ปิ๊กหรือผ่านทางใครคะถ้าเกิดว่าติดต่อ คือตอนนี้
ผมก็มีพี่ที่ดูแลนี่แหละครับ
ก็เป็นชื่อพี่ปูซึ่งก็เป็นผู้ช่วยพี่ปิ๊กนี่แหละครับ
ก็เหมือนกับปกติแหละครับไม่มีอะไรหรอก
คือผมก็ไม่ได้คิดนะครับผมว่าผมว่าถ้าเกิดว่าคนที่แนะนำหรือว่าช่วยเหลืออะไร
พี่ปิ๊กก็น่าจะเป็นเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับ
คือจริงแล้วเนี่ยครับคือผมเป็นนักแสดงช่องอยู่แล้วแล้วก็เซ็นสัญญากับช่องอยู่แล้ว
อันนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าแบบผู้ใหญ่เขาอะไรกันยังไงไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังปกติอยู่ครับ

อาเจมส์กล้องนี้หน่อยนะ นี่หนึ่งสองสามโอเค เจมส์กล้องนี้ด้วยนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ครับยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ ต้องไปนอน สวัสดีจ้า
เพราะเดี๋ยวต้องเข้าเข้า
โอเคเนาะงั้นเดี๋ยว อินเสิร์ตหน่อยค่ะ